ภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่า
ทั้งสิบสามคนจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
ตอนนี้เราก็อยากรู้ว่า
อาการของแต่ละคนดีขึ้นขนาดไหน

แล้วก็อยากรู้ว่าตอนอยู่ในถ้ำ

น้องทั้งสิบสามคนจะให้ข้อมูลว่ายังไงบ้าง
คือไม่มีใครบอกได้ดีที่สุดเท่ากับทั้งสิบสามคน
เพราะว่าเขาเป็นผู้ประสบภัยที่อยู่ร่วมกัน
ตั้งแต่วินาทีแรกที่เข้าไปที่ถ้ำหลวง

ติดเราก็ได้แต่คาดการณ์กันต่างนานาว่า
เห็นเป้เห็นรองเท้า
มีคนที่หน้าถ้ำบอกว่าเห็นซื้อข้าวซื้อของซื้อเสบียงเข้าไป

ทีนี้เนี่ยทีมข่าวของเราได้มีโอกาสเดินทางไปที่บ้านของน้องดอมนะคะ
หนึ่งในทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงค่ะ
ซึ่งก็มีโอกาสได้คุยกับทางครอบครัวนะคะ
คุณพ่อของน้องดอมออกมาบอกเราบอกว่า

ว่าตอนอยู่ในถ้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของนายบรรพฤษก้อนคำอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นพ่อของน้องดอมเด็กชายดวงเพชรพรมเทพ

อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ที่บ้านของน้องดอมเปิดเป็นร้านขายขนมของฝากของอำเภอแม่สาย
คุณพ่อของน้องดอมเล่าให้เราฟังแบบนี้ค่ะว่า
น้องดอมเนี่ยเล่าถึงวินาทีที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนานกว่าสิบวัน

คือคุณแม่ไปเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วคุณแม่ก็โทรมาเล่าให้คุณพ่อฟังอีกทีหนึ่ง
คือมันเป็นประสบการณ์ที่คือทุกคนอยากรู้ทางครอบครัวยิ่งอยากรู้ว่าลูกตัวเองเนี่ยอยู่ในถ้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ
น้องดอมเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยโอ้โหตอนอยู่ในถ้ำเนี่ยนะ อืม
ต้องชื่นชมโค้ชเอกนะคือโค้ชเอกบอกหมดเลยว่าให้นอนนะแล้วก็ดื่มน้ำจากหินงอกหินย้อยนะ
ขนมอะไรที่เราบอกว่าเนี่ยเขาซื้อเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้กินนะคะ
เขาทิ้งกระเป๋าเอาไว้นะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ ครับ
น้องดอมเนี่ยกับ ทุกคนสิบสามคนแค่ไปแค่หนึ่งชั่วโมงแค่นั้นเอง
ว่าเดี๋ยวจะออกมาแล้ว พอเสร็จปุ๊บว่าจะออกมาก็มาออกมาไม่ทัน
ก็น้ามาพอดีเลย น้องเล่าแบบนี้นะครับ
แล้วก็พากันสิบสามคนก็ ทิ้งของ หรือรองเท้าอะไรพวกนี้กระเป๋า
ทิ้งไว้ข้างนอกแล้วก็พากัน เข้าไปข้างในนะครับกูเข้าไปข้างในหมดเลย
พอน้ำก็กำลังเริ่มมา มาอย่างเร็วเลยนะครับ
ก็พากันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
น้องเขาบอกหนีน้ำเข้าไปแล้วไป เหมือนกับไปเจอโพรงเล็ก
น้องเขาบอกว่าอย่างนี้ว่าก็ช่วยกัน ใช้มือ
ช่วยกันขุด ตรงที่ที่ที่มีรูเล็กๆให้มันกว้างแล้วก็พากันมุด เข้าไป
เราก็ไปเจอที่เนินนมสาวนะครับ แล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ
แล้วก็อยู่ตรงนั้นเลย นะครับแล้วก็
เนินตรงนั้นมันไม่ใช่ว่า ตรงที่เราเห็นที่จริงมันก็สูงกว่านี้อีกนะ
น้องก็พากันไปอยู่ข้างบน เพราะน้ำตรงนั้นช่วงนั้นมันกำลังมาแบบขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ
น้องเขาก็ไปพากันคือโค้ชเอกนะเขาก็พาไปอยู่ข้างบนนะครับ
ทั้งหมด สิบสาม คน
อยู่ในถ้ำนะ โค้ชแนะนำยังไงแล้วก็
ค้ชเอกเขาบอกให้อยู่แบบรวมกันเป็นกลุ่ม เกาะกันไว้แบบไม่ให้แบบ ให้ขยับไปทางไหน
เดี๋ยวกลัวมันจะ ลื่นลงมาข้างล่างจะกลัวจะจมน้ำก็ให้อยู่ตรงนั้น เกาะกลุ่มกันไว้ก่อน
แล้วก็บางครั้งนี่โค้ชเอทบอกว่าให้ นั่งสมาธิควบคุม ให้ควบคุมตัวเองว่าเออเนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะ

เนี่ยค่ะคุณพ่อของน้องดอมก็เล่าว่าโค้ชเอกได้ส่องไฟฉายไปที่หินงอกหินย้อย
แล้วก็บอกให้เด็กดื่มน้ำที่หยดลงมาตามหินเพื่อประทังชีวิต
ตอนที่เข้าไปไม่มีเสบียงติดไปเลยนะคะ
น้องดอมเล่าว่าในกลุ่มเนี่ยก็มีคนที่ร้องไห้มีคนที่กลัวนะ
แต่ก็ต่างคนต่างก็ช่วยกันปลอบใจอะค่ะปลอบใจกันไปกันมาแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
คือคุณพ่อบอกว่าถ้าน้องดอมกลับมาบ้านเนี่ยนะเตรียมจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดย้อนหลังให้น้องดอม
น้องดอมเนี่ยเกิดวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ครบสิบสามขวบเต็มนะคะ
ครอบครัวจะจัดหมูกระทะให้เลยเพราะเป็นเมนูที่น้องดอมอยากกินนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เจอพี่น้องของน้องดอมด้วยนะคะพี่สาวคนที่สองของน้องดอมเนี่ย
เปิดเผยความรู้สึกระหว่างรอฟังข่าวการค้นหาการกู้ภัยช่วยชีวิตน้องดอมให้ทีมข่าวของเราฟังด้วย

ระหว่างที่เรารอคอยตอนนั้นนะคะคือเรา เรามีการคุยกันในครอบครัวยังไงบ้าง
ก็บอกให้ทุกคนแบบว่ามีความหวังอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็มีความหวังแล้วก็ปลอบใจว่ายังไงน้องก็ต้องออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็กลัว
อยากจะพูดอะไรกับน้องดอมบ้าง น้องอาจจะแบบดูทีวีอยู่ที่โรงพยาบาล ก็อยากจะบอก
ว่ารักมากๆ แล้วก็ทุกคนก็อยากให้ว่ากลับมาบ้านเร็วๆอะค่ะ อยากให้แบบดูแลตัวเองกินข้าวเยอะๆด้วยค่ะ
ครอบครัวของน้องดอมได้ขอบคุณหน่วยซิลขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายขอบคุณทุกคนนะคะ
ที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ขอให้สังคมมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่เป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงพลังน้ำใจของคนทั้งโลกที่มีให้กันในยามวิกฤตนะคะ
คุณพ่อบอกว่าโอ้โหยังทึ่งนะทึ่งในความอดทนของลูกชายที่รอดชีวิตมาได้ค่ะ
ใช่ เพราะว่าตอนที่ซื้อเข้าไปเนี่ยแล้วกะจะอยู่ในถ้ำสักประมาณชั่วโมงนึงเดี๋ยวออก
แล้วฝนมันมาน้ำมันมาก็ต้องทิ้งกันไว้ตรงนั้นแล้วก็หลบไปด้านใน
ค่ะแล้วโค้ชเอกก็กลับมาบอกว่าไปไม่ได้ใช่
เพราะตอนนั้นโอ้โหน้ำมาเต็มเลยอะค่ะ ก็ขึ้นไปอยู่กัน
บนจุดนั้นนั่นแหละนะ คือใช้มือตะกุยอะที่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าน้องๆเล่าให้ฟังว่าตะกุยเป็นช่องแล้วก็อะ
มุดเข้าไปอะให้มันให้หนีน้ำให้ได้มากที่สุดน่ะ แล้วโค้ชเอกก็ทีนี้ก็บริหารจัดการสถานการณ์แล้วกับเด็กๆทั้งสิบสองคน
อย่างนาฬิกาใครที่สามารถมีไฟแล้วก็กดดูได้เนี่ยโค้ชเอกบอกว่าให้เปิดได้แค่วันละครั้งนะ อืม
จะได้ประหยัดถ่านเอาไว้ประหยัดแบตเตอรี่เอาไว้ ถ้าจะหิวน้ำดื่มน้ำก็ดื่มจาก
เอาไฟฉายฉายขึ้นไปแล้วดื่มจากหินหินที่มันย้อยลงมาน้ำที่มันหยดลงมา ไม่ไหวจริงๆก็น้ำที่มันอาจจะสกปรกหน่อย
เขาก็ต้องยอมดื่มกันนะคะทีมหมูป่าเขาก็ยอมต้อง เด็กบางคนก็ไม่ไหวไง
ใช่มันแค่รอน้ำหยดมามันมันไม่พออะ ค่ะ ครับ อ่า